คุณผู้ชมครับตอนนี้เหมือนกับว่างานจะเข้าไปที่พักก้าวไกล
ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับแต่คงต้องบอกแบบนี้ว่าไม่มีใครไปทำอะไร
เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการกระทำของคนในพักด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นครับ
กับเรื่องของสอสอสองคนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคุกคามทางเพศ
ทำให้หนึ่งคนต้องโดนขับพ้นพักไปอีกหนึ่งคนโดนฆาตโทษ
สังคมก็ตั้งคำถามว่าทำไมสองคนนี้บทลงโทษไม่เหมือนกัน
และสุดท้ายเรื่องนี้จะไปบรรทอนความเชื่อมั่นของสมาชิกพัก
และคนที่ชื่นชอบพรรคนี้มากน้อยแค่ไหนติดตามพร้อมกันครับ ไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำร้ายตัวเองประโยคนี้คงต้องมอบให้กับพรรคก้าว
ในเวลานี้หลังเจอมรสุมลูกใหญ่เมื่อสสในพรรคถึงสองคนถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาพักเก้าไกลออกแอคชั่นมาตลอดว่าต่อต้านและคัดค้านกับเรื่องทำนองนี้
และถือเป็นหนึ่งในนโยบายหลักแต่เมื่อเกิดเรื่องโดยฝีมือคนของตัวเอง
สังคมจึงตั้งคำถามว่าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรจะยึดบรรทัดฐานที่สูงกว่าพรรคอื่นตามที่เคยพูดไว้หรือไม่
นั่นจึงเป็นบทสรุปที่ทำให้พักก้าวไกลมีมติลงโทษสองสอสอที่ทำผิดวินัยร้ายแรง
โดยขับออกจากพักหนึ่งคนและอีกหนึ่งคนตัดสิทธิ์พึงมีและคาดโทษตลอดสมัยการประชุม
และให้ขอโทษต่อสังคมและผู้เสียหาย
มติออกมาเช่นนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมบทลงโทษไม่เหมือนกัน
ทั้งที่ประเด็นคุกคามทางเพศเหมือนกัน
คำตอบของคำถามนี้อธิบายง่ายก็คือคนหนึ่ง
คณะกรรมการเห็นว่าหลักฐานและการกระทำค่อนข้างชัดเจนจนเรียกว่าก้าวข้ามเส้นแบ่งคำว่าคุกคามทางเพศมาแล้ว
ขณะที่อีกคนหนึ่งแม้จะมีหลักฐานแต่พฤติกรรมอาจจะยังไม่ถึงกับก้าวข้ามเส้นแบ่งการคุกคามทางเพศ
เมื่อผลสอบออกมาเป็นเช่นนี้สสที่ถูกขับพ้นพักย่อมรับไม่ได้กับบทลงโทษที่รุนแรงเช่นนี้
เพราะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่น่าจะมีตอนจบที่เลวร้ายเพียงนี้
ผมยอมรับว่ามีการพูดคุยเกิดขึ้นนะครับก็ เป็นความผิดในบางส่วนที่มีการพูดคุย
ถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำนะครับเราต้องเดินถอยหลังออกมาจากตรงนั้น
คือผมเปิดโอกาสแม้กระทั่งผมให้ไปทำงานที่อื่น
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในการลงพื้นที่ร่วมไม่มีการเดินทางไปสองคน
หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ทำงานร่วมกันใช่ไหมครับ
ซึ่งตรงนั้นไม่ต้องขอกลับมาทำงานก็ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางปีที่แล้ว
แต่คุณมาร้องเอาตอนที่ผมมีตำแหน่ง
แล้วคนที่พามาร้องก็อยู่ในพัก
ขณะที่อีกหนึ่งคนคือชัยยามพวันมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพ

เพราะเสียงโหวตสมาชิกไม่ถึงสามในสี่

แต่ก็ถูกกดดันอย่างหนักให้แสดงความรับผิดชอบ

พร้อมทั้งถามหาสิบเสียงที่ไม่โหวตให้พ้นพักด้วยว่า
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทั้งที่เป็นคดีเดียวกัน
ตัวส่วนตัวมายเองมายค่อนข้างผิดหวังกับสอสอ
บางคนที่โหวตไม่เห็นด้วยกับการเออไม่

ซึ่งมายคิดว่าส่วนนี้เนี่ยทางสอสอ

ก็ควรจะต้องออกชี้แจงว่าคุณใช้เหตุผลหรือตักกะแบบใด
ในการพิจารณาถึงเหตุการณ์นี้หรือสถานการณ์นี้
นะคะเพื่อให้สังคมสาธารณะและก็ประชาชนได้เข้าใจด้วยว่า
เขามีแนวคิดหรือจุดยืนต่อเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
ทีนี้เนี่ยส่วนตัวมายเองเนี่ยมายมองว่า
เมื่อมันปรากฏชัดเจนขนาดนี้แล้ว
และเสียงข้างมากในการโหวตก็เห็นด้วยกับการที่จะขับออก
ทางคุณปูอัดเองก็ควรสมควรที่ต้องลาออกนะคะ

แสดงสปีริตในการที่ละอายแก่ใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ในการพิจารณาเบื้องต้นของของพรรคเนี่ยของการพิจารณาเรื่องจริยธรรมก็ออกมาแล้วว่าผิดจริงเนี่ยแล้วเขาจะเขาจะยังไงต่ออย่างน้อยๆเขาก็ต้องพูดให้ชัดเจนว่าไม่ผิดของเขาคืออะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พักเก้าไกลไม่มีใครได้

ผู้ร้องผู้เสียหายถูกกระทำพักถูกโจมตีประชาชนไม่มั่นใจสสในพรรคเกิดความแตกแยก
ทีมงานเสียความเชื่อมั่นและหมดพลังทั้งหมดนี้คือผลพวงจากการไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา
ไม่กล้าออกมายอมรับผิดไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบอย่างที่บอกพรรคก้าวไกลไว้ตั้งแต่ต้นไม่มีใครทำร้ายเธอ
นอกจากเธอทำร้ายตัวเองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน